มาดูเรื่องราวของนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะ โดยเป็นผู้บริหารของไทยยินตันค่ะ
แม้ว่าเขาจะไม่เคยเข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทในหลวงราชการที่ เก้า ด้วยตัวเอง
แต่ก็มีการซึมซับพระราชกรณียกิจและยึดพระราชดำรัสของพระองค์
มาปฏิบัติใช้ในการบริหารงานมาโดยตลอดนะคะ
จนประสบความสำเร็จได้ ไปติดตามเรื่องนี้จากถอดสูตรกันค่ะ ภาพถ่าย
วิทยาวรากร บิดาของนฤทธิ์ วิทยาวรากร กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยยินตัน
เคยใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นภาพความประทับใจของนฤทธิ์
แม้จะมีเพียงภาพเดียวและเป็นโอกาสเดียวในชีวิต
แต่พ่อของเขาก็ภาคภูมิใจ
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าเสมอมา
นาริสเล่าว่าตั้งแต่เด็กๆเขาเห็นพ่อน้อมนำพระราชดำรัส

ขยันอย่างมากเพราะเคยเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงงานอย่างหนัก โดยไม่เคยทรงเหน็ดเหนื่อย
ทำให้พ่อไม่เคยท้อและสอนให้ลูกๆขยันหมั่นเพียร
คุณพ่อตั้งแต่ตั้งแต่พ่อคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ขยันมีความเพียรในการทำงานสูงมาก
ผมเชื่อว่าคุณพ่อก็คงนำแบบอย่างของพ่อหลวงเรามาใช้
ว่าการทำงานส่งงานหนักๆ

คุณพ่อก็คอยสอนตลอดเวลาว่าเราต้องขยัน
เราต้องมีความเพียรในการทำงานทำอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับผม
นักธุรกิจหนุ่มวัย สามสิบ ปีเศษ ยึดหลักความเพียรในการทำงาน
ปีที่เขาเข้ามาสารต่อธุรกิจจากพ่อ
ธุรกิจจึงเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเราก็จะตอบไปว่าคนเราต้องมีความเพียรในการทำสิ่งใดก็ตาม

แล้วไม่ว่างานจะยากแค่ไหนมันก็จะสำเร็จได้
พระราชทานพระราชดำรัสความเพียรตอนหนึ่งว่า
ถ้าทุกคนในชาติจะได้ตั้งตนตั้งใจอยู่ในความเพียร
ประโยชน์และความสุขก็จะบังเกิดขึ้นพร้อม
ทั้งแก่ส่วนตัวและส่วนรวม
นฤทธิ์อ่านพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้าบ่อยครั้ง
ทำให้เผชิญกับปัญหาได้ทุกสถานการณ์
ไม่ว่าจะยากง่ายเพียงใดก็ตาม

ถ้าเราท้อกับสิ่งที่ปัญหานั้นที่เข้ามาหาเราอะ
เราก็จะหมดกำลังใจเราก็จะไม่อยากทำ
มันก็ไม่สามารถทำให้เราเติบโตได้
เราก็จะ fail อยู่ตรงนั้น ใช่ไหมฮะแต่
ถ้าเราเรายึดหลักว่าเราต้องอดทน
เรามีความพยายามในการทำงานมีความตั้งใจแล้วเนี่ย
ผมว่าปัญหาต่างๆมันจะแก้ได้
ในห้องทำงานของเขาประดับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ไว้

ให้เขาใช้สติและปัญญาแก้ปัญหาและไม่เคยท้อ
ผมว่าสิ่งที่ท่านตรัสเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนนำไปใช้

ในทุกๆแกแทบทุกข้อที่ท่านได้ได้ได้ให้พระบรมโอวาทไว้โดยซ้ำไป
นักธุรกิจรุ่นใหม่มองว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทรงเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจในการทำงานของคนไทยทุกคน
พระองค์ท่านทรงงานอย่างจริงจังและทรงงานหนักเพื่อปวงชนชาวไทย
องค์กรธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
จึงตั้งใจว่าจะทำโครงการเพื่อสังคม
โดยนำความเชี่ยวชาญของธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพช่องปาก
ออกไปจัดโครงการหน่วยทันตแพทย์เคลื่อนที่ไปยังชุมชนยากไร้
ด้วยความคิดว่าคนตัวเล็กหลายคน
ถ้ารวมตัวกันทำดีเพื่อประเทศ
ก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้
ไทยรัฐทีวี รายงาน